เอาไปดูคู่นี้กันบ้างค่ะไม่รู้ว่าจะลมพัดหวนหรือเปล่า
ช่วยกันจับสังเกตนะพฤติกรรมของคู่นี้
เขาไปออกงานอีเวนต์ด้วยกันมาปันกับมัดดูพร้อมกัน
ทำไมต้องมองหน้ามองตากันขนาดนั้นด้วยล่ะ

อาการแบบนี้จะมีแววลมพัดหวนกันหรือเปล่า
เมื่ออดีตคู่รักวัยรุ่นอย่างมาร์ชจุธาวุฒิค่ะ
และปันสุธตามีคิวไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์งานเดียวกัน

ทำไมทำไมต้องไปยืนกระจุกเบียดอยู่ใกล้กัน
ไม่ได้เจอกันนานหรือเปล่าไม่ได้คุยกัน
แต่อย่าเพิ่งฟินไปว่าจะต้องมีช็อตสัมภาษณ์ร่วมเฟรมแน่เลย
เพราะว่าสาวปันไม่ค่อยสบายนั่นเองค่ะ
หนุ่มมัชก็เลยต้องออกโรงชี้แจงด้วยตัวเอง

ไม่ได้รู้สึกอะไรเกินไปกว่าคำว่าพี่น้องกัน
ซึ่งก็ยังพูดคุยกันได้แบบบริสุทธิ์ใจ
แต่ขอไม่ล้วงลึกไปจนถึงเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ
เห็นกระงุ้งกระนิ่งกับปันปัน อ๋อใช่

นั่งคุยเหมือนไม่ได้เจอกันนานนะครับ

เป็นช็อตที่น่ารักเลยเมื่อกี้แบบ เหรอฮะขอบคุณ

รายชื่อมันติดกันแล้วก็เดินออกมาพอดีครับ
ก็เป็นพี่น้องกันแหละฮะคุยกันปกติ

เหมือนเราไม่เจอ เพื่อนเก่านานอะไรอย่างนี้

กันพอดีครับ พอมาเจอกันอีกทีหัวใจมันปุ๊บอะไรอย่างนี้ไหม ไม่
นะครับก็ถามปกติทั่วไปแล้วครับ
เขาสวยขึ้นไหมคะ

คือเมื่อกี้เขาก็ขึ้นมาแต่ว่ามีสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่าเขาต้องกลับก่อนเขาไม่ไหว